อุตส่าห์เตรียมตัวมานึกว่าจะพาไปเที่ยวทะเลทากันแดดซะดิบดีพามาน้ำตก สวัสดีคุณผู้ชมค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศยามเช้ากันให้ทราบกันแล้วนะคะหลายคนตกอกตกใจอู้เกิดอะไรขึ้นกับอากาศประเทศไทยอยู่ดีๆก็ฝนตกลงมามันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีอากาศร้อนเข้ามาลมพัดน้อยมวลอากาศเย็นหายออกไปแล้วก็มีลมพัดเข้ามาเสริมอีกมันก็เลยทำให้ฝนตกลง

ราดจันทบุรีระยองระยะนี้นะคะมีฝนตกตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงสิบโมงบ่ายโมงสี่โมงเย็นนะคะและฝนจะเบาลงช่วงประมาณหนึ่งทุ่มแต่ไม่ใช่ฝนตกหนักมากนะคะตกกระจายส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกตามธรรมเนียมนะคะแล้วก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับมือกับฝนกันได้เลยนะคะส่วนใครจะไปท่องเที่ยวขอให้เดินทางปลอดภัย
วันนี้ฉันขอไปก่อนนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยสวัสดีค่ะ